ที่พระเอกหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เพชรธกฤษจริงเขาเป็นนุ่มใต้นะ

สุราชแต่ว่ามาอยู่ที่นี่บางกะปิจ้า

เมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นเด็กจบปวช

มาวันนี้หนุ่มสู้ชีวิตเพชรธกิ
กลายเป็นพระเอกฮอตวิกพระราม๔
เวลาเปลี่ยนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเพชรเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมนะ

ถึงตอนนี้ก็มีแฟนคนใหม่แล้วด้วยนะ

เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งซื้อสร้อยข้อมือทองคำ

เหมือนเดิมก็ปกตินิสัยก็เหมือนเดิม
ปกติเฮฮาเหมือนเดิมครับผมเก็บไปเรื่อยๆ
ก็เก็บช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะ

เป็นสร้อยทองใช่สร้อยสร้อยข้อมือ
ทำให้ดีใจแล้วก็ให้ให้เงินด้วย

ไม่เยอะครับไม่เยอะให้เป็นแบบเป็นแบบทุกๆเดือนอยู่แล้ว
ที่เราจะให้แล้วก็เราให้ให้สร้อยเนี่ยแล้วอีกอีกอย่างหนึ่ง
ให้วันเกิดด้วยวันเกิดที่ผ่านมา
คนกระตันยูนะคะอดีตจะเป็นยังไงไม่เป็นไร
เขาบอกเลยว่าจะเรียนที่ไหนจะจบอะไร
อยู่ที่ว่าคุณกระตันยูคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า
แล้วก็ตั้งใจทำงานตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่หรือเปล่า

อันนี้สำคัญที่สุดอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะ